คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูในวงการบันเทิงกันหน่อยนะคะ
คนในวงการบันเทิงที่ติดโควิดสิบเก้าอะค่ะมาอัปเดตเรื่องของคุณมดดำกันก่อน
พิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ของไทยรัฐทีวีนะคะ
เมื่อวานนี้คุณมดดำก็ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่เป็นทางวีดีโอคอร์
ก็บอกว่าไปตรวจโควิดสิบเก้าก็จะรู้ผลตอนประมาณตีสาม
ล่าสุดเนี่ยคุณมดดำเขาก็ชี้แจงแล้วบอกว่าเขาไม่ได้ติดโควิดสิบเก้านะ
คุณมดดำไม่ได้ป่วยด้วยโควิดสิบเก้าแต่ว่าคนขับรถเนี่ยเขาติดโควิดสิบเก้าจริง
ครับแต่คุณมดดำเขาก็บอกว่าเขาก็จะกักตัวให้ครบสิบสี่วัน
แล้วเขาก็จะตรวจซ้ำให้มั่นใจอีกทีจะตรวจอีกรอบนึงอะ
จะได้แบบเอาให้ชัวร์เลยว่าเขาเนี่ยไม่ติดโควิดสิบเก้านะคะ
ในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อสักครู่นี้ค่ะทีมพิธีกรก็ได้มีการสัมภาษณ์คุยกับคุณมดดำ

ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ก็ตอนนี้เขาก็ต้องกักตัวเพื่อที่จะรอรถพยา อืม

เขาไปตรวจที่แลบเพราะฉะนั้นแลบก็โคกับโรงพยาบาล
ก็ต้องรอที่โรงพยาบาลจะต้องมารับเขาก็คาดว่า
น่าจะวันนี้แหละค่ะน่าจะดึกอะไรอย่างเงี้ย
สรุปคือหนุ่มละลานทุกคนรอบตัวฉันหมดเลย

จะโทรบอกว่าทำไมถึงปล่อยให้ให้แบบว่าอยู่บนรถใส่เท้าไปถามบนรถใส่แมสไหม
คนขับรถใส่แมสหรือเปล่ามดดำใส่แมสไหม

คือก็ต้องโทรไปถามไงว่าเป็นยังไงอะไรยังไงอะเหตุการณ์อะ
ก็กักตัวกับน้องอีกคนนึงที่แบบว่าเป็นเลขาคนสนิทอีกคน
เพราะว่าเราค่อนข้างจะ low-tech อย่างเงี้ยก็ต้องเอาคนมาช่วยแบบว่าทำยังไง
คุณมดดำบอกว่าตอนนี้ไม่มีอาการอะไรเลยปกติมาก
แล้วก็ไม่ได้ติดโควิดสิบเก้าด้วยนะคะแต่คนขับรถติดโควิดสิบเก้า
ตอนนี้ก็กักตัวนะคะต้องกักตัวต่ออีกประมาณสิบสองวัน
แล้วก็จะตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ารอบสอง

นี่นะคะ พี่หนุ่มบอกพี่หนุ่มเป็นห่วง

ทีนี้ค่ะนครชวนชื่นค่ะ

ที่โรงพยาบาลรามาจักรีนรึบดินนะคะ
ลูกสาวค่ะคุณไอซ์ก็เปิดเผยข้อมูลสั้น
บอกว่าตอนนี้คุณพ่อยังมีอาการทรงซุด
คุณหมอยังรักษาตามอาการนะคะ
ส่วนครอบครัวศิราชายาค่ะ

ตอนนี้ตื่นมาร้องเพลงวิ่งเล่นได้แล้ว
ที่สำคัญตอนนี้คุณอีฟได้กอดลูกแล้วนะคะ
ตั้งแต่สิบสองเมษายนที่ผ่านมาอยู่ด้วยกันแต่ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
เพราะว่าหมอบอกว่ายังต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่
แต่วันนี้คุณอีฟก็อาการดีขึ้นแล้วใกล้หายแล้ว
หน้ากากอนามัยแล้วก็กอดลูกได้แล้วนะคะ
แล้วก็โพสต์ภาพวิดีโอคอลคุยกับสามีที่แยกตัวไปรักษาอีกที่หนึ่ง
แล้วก็มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาต้อยเศรษฐาด้วยนะคะ
บอกว่าคุณพ่อเนี่ยหน้าตาสดใสขึ้น
ส่วนคุณแม่ก็คืออาเปี๊ยกอรัญญาก็ยังอยู่ที่บ้านอย่างระมัดระวัง
คุณอีฟสามีและลูกจะได้ออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้

คุณอีฟบอกว่าคุณพ่อโชคดีอาต้อยโชคดีตรงไหนรู้ไหมคะ

พลาสมาคือคนที่ติดโควิดสิบเก้าแล้วหายแล้วแล้วไปบริจาคเลือดนะคะ

แล้วคุณหมอก็ประเมินว่าอาการดีขึ้นนะคะ
ส่วนคุณอีฟเลยบอกว่าถ้าเกิดเธอหายแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวเธอจะไปบริจาคด้วยนะคะ
พลาสมาเนี่ยมีจำนวนน้อยมากนะคะ
ซึ่งพลาสมาเนี่ยบางคนนะคะ บางข้อมูลก็บอกว่าดีกว่าวัคซีนซะอีกนะคะ
เพราะว่าช่วยผู้ป่วยได้เยอะมากจริง

คุณจะสามารถไปบริจาคพลาสมาได้ที่สภากาชาดไทยนะคะ
ตอนนี้ทั้งเลือดแล้วก็พลาสมาเนี่ยขาดมากนะคะ
อยากให้หลายๆคนที่เคยเป็นหรือว่าที่กำลังเป็นอยู่
เราก็รู้ว่าเราหายแน่นะคะ
วันหนึ่งเนี่ยอยากให้ไปบริจาคพลาสมาอีฟก็จะไปนะคะ
ส่วนดาราอีกหลายคนนะคะที่ก่อนหน้านี้ติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวค่ะคุณวิลลี่แมคอินทอชนายดิคอมเมเดียน
กลุ่มก้อนของรายการฮอลลีวูดเกมไนท์นะคะ
เขาก็หายป่วยแล้วแล้วก็โพสต์ภาพว่ากลับบ้านได้แล้วนะคะ
คือกลุ่มนี้ติดห้าคนหายแล้วสี่คนเหลือแค่นักคอมคนเดียว
คุณนิวเคลียร์หันศากับลูกชายน้องไทก้าก็หายป่วยแล้วนะคะ
ก็มีการโพสต์คลิปที่สามีก็คือดีเจเพชจ้ามารอรับนะคะ
คุณอุ้มลักษณะกับลูกสาวค่ะน้องดิสนี่ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ นี่ค่ะ ครับ
สรุปแบบนี้ค่ะ นักแสดงนะคะหรือว่าคนในวงการบันเทิง
ยังต้องรักษาตัวอยู่นะคะยี่สิบคนค่ะหายป่วยแล้วยี่สิบห้าคนนะคะ
ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ
ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยหายกันเร็วๆนะฮะทุกสาขาอาชีพใครก็ตามที่ตอนนี้ติดโควิด สิบ
จะหนักจะเบาก็แล้วแต่ ใช่ค่ะและบุคลากรทางการแพทย์ด้วยทำงานอย่างหนักจริงๆนะคะ